เหตุกราดยิงที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สิบสี่ คนนะคะ
ขณะนี้ยังมีผู้ต้องหาอีกสองคนที่อยู่ระหว่างการหลบหนีค่ะ

ระบุว่ามีผู้ต้องสงสัยอย่างน้อย ห้า คน
ที่ก่อเหตุกราดยิงประชาชนในศูนย์ช่วยเหลือผู้พิการ
โดยในจำนวนนี้ถูกจับกลุ่มแล้วหนึ่งคน
ถูกวิสามันฆาตกรรมสองคน
ส่วนผู้ต้องสงสัยอีกสองคนยังคงอยู่ระหว่างการหลบหนี
นายเจอรอดโบนาโดระบุว่าผู้ก่อเหตุทั้งหมดมีความสัมพันธ์กัน
โดยหนึ่งในผู้ก่อเหตุที่เสียชีวิตคือนายไซเอ็ดฟารอก
ชายชาวมุสลิมวัย ยี่สิบแปด ปี สัญชาติอเมริกัน
ขณะที่ผู้ก่อเหตุหญิงที่ถูกวิสามันฆาตกรรมเสียชีวิต
คือทาชฟีนมาลิกวัย ยี่สิบเจ็ด ปี
แฟนสาวของนายฟูรุกซึ่งทางการยังไม่ทราบสัญชาติที่แน่ชัด
ส่วนสาเหตุในการก่อเหตุนั้นยังอยู่ระหว่างการสอบสวน
เป็นเหตุก่อการร้ายหรือไม่
มีรายงานว่าเหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
กำลังจัดงานฉลองคริสต์มัสกันอยู่ค่ะ
โดยคนร้ายสามคนแต่งตัวคล้ายทหาร
บุกเข้าไปในอาคารแล้วก็ใช้อาวุธปืนกราดยิงประชาชน
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สิบสี่ คน
ส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ช่วยเหลือผู้พิการ
อกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสิบเจ็ดคน
ซึ่งในจำนวนนี้บาดเจ็บสาหัส สิบ คน
ขณะที่พยานผู้เห็นเหตุการณ์รายหนึ่งนะคะบอกว่า
ก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่ตามล่าในที่สุด
สำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นในเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์
หลังเกิดเหตุกราดยิงที่คลินิกวางแผนครอบครัวและคุมกำเนิดในรัฐโคโลราโด
ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม คน และได้รับบาดเจ็บอีก เก้า คน
เหตุการณ์กราดยิงที่รัฐแคลิฟอร์เนียในครั้งนี้ถือว่าร้ายแรงที่สุดในรอบ สาม ปี
ขณะที่ลูกพี่ลูกน้องของหนึ่งในผู้ที่ก่อเหตุ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวต่างประเทศนะคะ
โดยบอกว่าเขารู้สึกแปลกใจมากและไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ค่ะ